สำหรับประเด็นแรกวันนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นพาคุณผู้ชม
เจาะเรื่องของคดีค้าประเวณีที่เกิดขึ้นที่แม่ห้องศรนะคะ
ซึ่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงพื้นที่ไปที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน
พร้อมกับเร่งสอบปากคำสี่ตำรวจที่ถูกซัดทอดค่ะ
ขณะที่มีรองผู้กำกับการหลบหนีไปหนึ่งนายนะคะ
อ้างบอกว่าไปราชการที่ต่างจังหวัด
ติดตามประเด็นเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ ก็ว่าไปตามระเบียบครับนะฮะ ผิดถึงไหนก็จับถึงนั่นนะฮะถ้าเป็นข้าราชการก็วินัยอาญาแพ่ง

ตลอดทั้งสัปดาห์กับคดีค้ากามนกฮูกน้ำเพียงดิน

หลังแม่เหยื่อเข้าร้องทุกข์กับพลตำรวจเอกศิวรารังสิพามนกุล

ว่าลูกสาวถูกหลอกไปค้าประเวณี
ให้บรรดาข้าราชการทั้งตำรวจทหารฝ่ายปกครอง
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือผู้ว่าราชการจังหวัด

แต่จากการสอบปากคำพันตำรวจโทพงนรินทร์นำพล
ร้อยตำรวจโทอำนาจยกาวิน
สิบตำรวจโทจิรวัตรนาเมืองพรม

ที่ถูกแจ้งข้อหาพรากและกระทำอนาจารผู้เยาว์

และตลอดชีวิตที่ทำงานในพื้นที่
ไม่รู้จักหรือเคยพบเห็นกับผู้เสียหาย
และผู้ต้องหาที่ถูกจับไปก่อนหน้านี้

ไม่ปรากฏตัวของพันตำรวจโทมงคลปันตี
รองผู้กำกับการตำรวจภูธรชัยปราการ

ซึ่งสอดคล้องกับการตรวจสอบห้องพักของพันตำรวจโทมงคล
ซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เหยื่อให้การซักทอด
ว่าถูกหลอกมาค้าประเวณีที่บ้านหลังนี้
แต่จากการตรวจสอบไม่พบตัวพันตำรวจโทมงคล
ซึ่งภายในพบเพียงเตียงนอนผ้าห่ม
และเครื่องใช้อยู่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
ตอนนี้ชัดๆก็คือเจตนาขาดราชการนะฮะ นะครับ
ที่สอบถามมาเพราะว่าโรงพยาบาลว่าไปราชการ
แต่ว่าถามหาแล้วผู้บัญชาไม่ได้สั่งการ

นะฮะผิดถึงไหนก็จับถึงนั่นนะฮะ
ถ้าเป็นข้าราชการก็วินัยอาญาแพ่ง

แต่ตำรวจปกมยังไม่มีหลักฐานเอาผิดนั้น
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยัน
แม้หลักฐานในความผิดค้ามนุษย์จะสาวไปไม่ถึง
แต่ความผิดตามพรบค้าประเวณี

และมีหลักฐานชัดเจนที่จะเอาผิด
ซึ่งยังไงก็ไม่มีทางรอด
มาตราเก้าพรบป้องกันปรามค้าประเวณี
เขาใช้คำว่าหรือนะฮะ หรือ
สนับสนุนก็คือเท่ากับเป็นตัวการน่ะถ้า

ถ้าเป็นจริงก็เข้าหลักการเป็นตัวการ
รัฐนะฮะความผิดอาญาแผ่นดินนะรัฐนะ
ใช่ครับรัฐเป็นผู้เสียหายได้
ครับได้ครับ

รัฐเป็นผู้เสียหายความผิดอาญาแผ่นดินนะฮะ
ดำเนินการคือถ้าหลักฐานมันถึงชัดเจน
เราก็ดำเนินการนะไม่ไม่มี ไม่มีละเว้นอีกแล้วครับ

ตำรวจดำเนินคดีไปแล้ว สามสิบแปด คดี

ในฐานความผิดค้ามนุษย์ ซื้อประเวณี และโทรมหญิง
ขบวนการค้าประเวณีในพื้นที่แม่ห้องศร

ประชุมร่วมกับตำรวจภูธรภาคห้า
ได้ออกมาให้ข้อมูลว่ายังมีผู้ที่ถูกซักทอด
ว่าซื้อประเวณีที่จะต้องถูกดำเนินคดีอีกเจ็ดคน
ซึ่งมีทั้งข้าราชการและพ่อค้าในพื้นที่
ซึ่งขณะนี้ได้สั่งการให้เร่งรวบรวมหลักฐาน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน